คุณผู้ชมครับสำหรับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียนะครับ
ไทยนั้นแพ้ สอง นัดรวดติดต่อกัน
แล้วก็ต้องทำการบ้านตีโจทย์ให้หนักมากยิ่งขึ้น
โดยเฉพาะในนัดที่เหลือครับ
ต้นเดือนตุลาคมนี้พบกับสหรัฐอาหรับเอมิเรตและอิรัก
ติดตามเรื่องนี้พร้อมกันจากรายงานครับ ฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย ทีมชาติไทยลงสนามนัดที่ สอง เปิดบ้านแพ้ญี่ปุ่นไป ศูนย์ต่อสอง ทำให้ผลงาน สอง นัดที่ผ่านมา ทีมช้างศึกแพ้รวดและตกไปอยู่อันดับสุดท้ายของกลุ่ม ตลอดเกม เก้าสิบ นาทีเมื่อวานนี้ ทีมชาติไทยเป็นรองขุนพลซามูไรบลูทุกขุมกำลัง ต้องยอมรับว่ามาตรฐานฟุตบอล
ของไทยยังตามหลังญี่ปุ่นอยู่หลายขั้น เพราะญี่ปุ่นวางแผนพัฒนาฟุตบอลมาอย่างยาวนาน

มีลีกฟุตบอลอาชีพที่แข็งแกร่งที่สุดในเอเชีย

ไปค้าแข้งกับทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรปมากมาย
ขณะที่ทีมชุดนี้ก็อุดมไปด้วยนักเตะพรสวรรค์

รวมทั้งกันโชเซเลียอิตาลี

มีนักเตะค้าแข้งในเจลีกเพียงแค่สามคน
ชัยชนะไป แต่เราก็คงต้องเป็นงานหนักนะครับ ถึงแม้ว่าวันนี้เนี่ยนะเราจะพยายามสู้แล้ว แต่ด้วยแท็กติกวิธีการเล่นรวมทั้งรวมทั้งผู้เล่นโดยรวมแล้วเนี่ยต้องยอมรับว่ายัง
ยังมีความห่างกันอยู่นะครับ เพราะว่าความแข็งแกร่งเราก็สู้แรงปะทะไม่ได้นะครับ รูปแบบวิธีการแน่นอนเราจะมีเกมรับที่เราพยายามที่จะเล่นเกมรับให้เหนียว
โดนเร็วปุ๊บหนึ่งศูนย์เนี่ยนะครับเด็กๆทุกคนเองก็ ลึกๆก็หวังอยากจะได้คืนนะฮะแต่มันก็ยังเป็นเกมที่ยากอยู่นะครับจนมาโดนในลูกที่สองนะครับนะก็แต่โดยรวมแล้วก็ชื่นชมน้องๆทุกคนนะครับ ด้านโค้ชเฮ
สำคัญในด้านกลาง
การขาดสหรัฐอยู่เย็นส่งผลอยู่บ้าง

เตะหลายคนเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐาน

รวมทั้งความสามารถเฉพาะตัว

ศูนย์ต่อสาม ส่งผลให้การจัดอันดับโลก

ครั้งต่อไปที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบห้า กันยายนนี้

อันดับหนึ่งของอาเซียนให้กับฟิลิปปินส์

ที่จะบุกไปเยือนสหรัฐอารับเอมิเลสวันที่ หก ตุลาคม

ที่สนามเป็นกลางในกรุงเตฮาลานประเทศอิราณ

ถือเป็นการบ้านหนักสำหรับซิโก้

มีโปรแกรมกับต้นสังกัดแบบอัดแน่น

ที่จะปิดฤดูการวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน